เล็กแรกสุดประการซิตี้อันดับสี่เปิดบ้าน
เจอกับการท่าเรือนะครับรองจ่าฝูง ผลงานในถือว่ายอดเยี่ยม
นะครับเจ้าบ้านนะครับ ออกนำครับ สองศูนย์ นะครับ
จากอิซันเมโลแล้วครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยมีเป็นธีรพลยอดเย้ยนะครับ
ยิงเป็นสองศูนย์ในช่วงเก้านาทีแรก
จากนั้นนะครับนาทีสี่สิบสี่การท่าเรือได้จุดโทษครับ
เซโกโซเรสถูกเตะในเขตโทษ
เจ้าตัวดันยิงไปติดเซฟครับ
จบครึ่งแรกสุดประการนำอยู่ครับ

จากนั้นครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบหกเจ้าถิ่นเหลือสิบคนครับ

ถูกเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงครับ
จากนั้นนาทีสุดท้ายสิงห์เจ้าท่าไล่มา
หนึ่งต่อสอง จากเซโกโซเรสแต่มันไม่ทันแล้วครับ

ทีมเขี้ยวสมุทรครับสมุทรประการซิตี้ครับ
ชนะ สองหนึ่ง ทำให้การท่าเรือหล่นจากรองจ่าฝูงลงมาอยู่ที่สามครับ
ผลในคู่ที่เหลือครับชัยนาฏเอาชนะชนบุรีไปหนึ่งต่อศูนย์
พีทีทีระยองแพ้ให้กับแบงคอกยูเนเต็ดไปหนึ่งต่อสี่
เชียงรายยูเนเต็ดเอาชนะสุพรรณบุรีไปสามต่อหนึ่ง
สุพรรณเนี่ยรั้งอันดับสุดท้ายนะครับหลังจากจบเล็กแรกมีเพียงสิบเอ็ดคะแนนครับ
ไปดูตารางคะแนนหลังจากจบเล็กแรกครับบุรีรำสามสิบสองแต้มนะครับ
ที่สองแบงคอกฟอร์มแรงครับแซงขึ้นมานะครับยี่สิบแปดคะแนนแต้มเท่ากับการท่าเรือ
ยี่สิบแปด คะแนนเหมือนกันแต่บวกอยู่ เก้า ลูกครับแล้วก็อันดับห้าเป็นเชียงรายยูไนเต็ด ยี่สิบหก คะแนน